ตรวจสอบเหมือนกันนะคะเป็นคลิปที่ถูกวิจารณ์กันในสังคมออนไลน์
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณที่รถเบนส์คันหนึ่งเนี่ย
เลี้ยวเข้ามาตรงที่ถนนโดยไม่มองเพื่อนร่วมทาง
ทำให้เจ้าของร้านที่โดนกระหน่ำว่าเป็นร้านรถเบนซ์ที่หญิงคนนี้ออกมาซ่อมหรือเปล่า
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงว่าเอ๊ะไม่ใช่ร้านของเขาค่ะ
คลิปนี้นะคะถูกบันทึกไว้เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา ช่วงเวลาประมาณ สี่โมงครึ่งค่ะ
บริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้าติวานนท์นะคะ
ก็ขณะเดียวกันเนี่ยมีรถเก่งที่ตามมาข้างหลังเบรกกระทันหัน
แล้วก็รถบิ๊กไบท์ที่ขับตามหลังมาไม่สามารถเบรกได้ทันชนเสียหลักล้มหม้อน้ำแตก
ก่อนจะยกมือไหว้ขอโทษเจ้าของรถค่ะ
ผู้โพสต์เนี่ยระบุข้อความบอกว่าออกจากร้านซ่อมก็ดูรถข้างหลังบ้าง
ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมดไม่มีความรับผิดชอบเลยช่วยมากๆ

แล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตให้เห็นดีเนี่ยจะพบว่าจังหวะที่เบนส์กำลังเลี้ยว
มีคนคอยให้สัญญาณอยู่บริเวณท้ายรถ
ซึ่งผู้ขับรถไม่ได้เปิดสัญญาณไฟให้เพื่อนร่วมทางรับรู้
โชคดีที่สามารถขับพ้นได้ทันเวลานะคะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์แหละ เอ๊ะทำไมร้านรถเบนซ์คันนี้หรือเปล่า
โบกมาแล้วแบบพนักงานทำไมโบกให้เห็นไม่ไม่มีดูตาม้าตาเรืออะไรกันเลย
นี่เป็นนโยบายในการที่เอารถออกมาจากอู่แล้วจะให้ไปซ่อมต่อเลยหรือเปล่า
วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานานะคะ
เดือดร้อนไปยังเจ้าของร้านเมืองนนศูนย์ล้อนะคะ
ซึ่งก็ตั้งอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ
นายจักริดเรืองวงโรธก็ชี้แจงเป็นเจ้าของนี่แหละบอกว่า
ทำให้กิจการของร้านได้รับความเสียหายหลังจากคลิปนี้ไปเผยแพร่อยู่
ไม่ใช่ลูกค้าที่มาร้านยาง
แต่ว่าเป็นลูกค้าที่มาซื้อถังออกซิเจนกับร้านที่อยู่ติดกัน
โดยผู้ขับขี่ก็เป็นหญิงสูงวัยนะคะ
ส่วนคนบกรถก็ปฏิเสธอีกว่าไม่ได้เป็นพนักงานของร้านเขา

ซึ่งถ้าดูให้ดีแล้วเนี่ยจะพบว่าเบนส์คันนี้ไม่ได้จอดอยู่หน้าร้านยางแต่อย่างใดค่ะ
หลังเกิดเหตุทั้งคู่ก็ได้เรียกประกันมาเคลียร์ค่าเสียหายตกลงกันไปที่เรียบร้อย
ส่วนคนขับเก่งที่ถูกจักรยานยนต์ชนท้ายแล้วก็เป็นผู้นำคลิปลงโซเชียล
นายจักริตระบุว่าได้ส่งข้อความไปชี้แจงข้อเท็จจริงแล้ว
ว่าคนโพสต์เนี่ยน่าจะเกิดความเข้าใจผิด
เพราะวันเกิดอุบัติเหตุไม่ได้คุยกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ
ชี้แจงเป็นลูกค้าร้านออกซิเจนไม่ได้เป็นร้านยาง